ล่าสุดตอนนี้เนี่ยญาติขออนุญาตย้ายตัวน้ำส้มโซมี่
ไปรักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดราชบุรีแทนค่ะ
จากกรณีนางสาวกฤตรสโซมี่ทับทิมผลหรือน้ำส้มโซมี่
นักธุรกิจขายผลิตภัณฑ์เสริมความงามผ่านอินเทอร์เน็ต
ที่ขับรถยนต์ส่วนตัวสีขาวพุ่งชนรถยนต์จำนวน เก้า คัน
เหตุเกิดเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
บริเวณถนนรัชดาพิเศษหน้าศูนย์การค้าเอสพลานาดรัชดา
แล้วก็ถูกตำรวจนครบานห้วยขวางนำตัวไปสอบสวน
โดยนางสาวกริตรสนะคะได้ให้การวกวนค่ะคล้ายมีอาการทางประสาท
แล้วก็เกิดอาการช็อกหมดสติจนต้องนำส่งโรงพยาบาลนะคะ
คลิปที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นคลิปที่แชร์กันเยอะในอินเทอร์เน็ต
เป็นลักษณะการไหว้ก่อนของน้ำส้มนะคะ
ต่อมาค่ะญาติของนางสาวกริตรสก็ได้เข้าพบกับพนักงานสอบสวน
เพื่อขอทรัพย์สินมีค่าที่อยู่ภายในรถคืน
พร้อมกับเปิดเผยค่ะว่านางสาวกริตรสยังไม่สามารถให้การอะไรเพิ่มเติมได้
โดยก็เตรียมทำเรื่องส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลในจังหวัดราชบุรีค่ะ
ขณะที่พนักงานสอบสวนนะคะก็ได้ทำหนังสือประสานไปยังแพทย์โรงพยาบาลดังกล่าว
ขอให้ตรวจเลือดแล้วก็สารเสพติดรวมทั้งอาการป่วยของนางสาวกริตรสด้วย
ตรวจให้ละเอียดค่ะเพื่อที่จะนำมาประกอบสำนวนต่อไป
สำหรับนางสาวกฤตรสหรือน้ำส้มโซมี่นะคะก็เป็นเจ้าของธุรกิจเครื่องสำอางแล้วก็เป็นพริตตี้ตามงานมอเตอร์โชว์
ค่าตัวเนี่ยหลักล้านบาทค่ะ รวมไปถึงในโลกออนไลน์เองก็มีผู้ติดตามกว่า สองแสน คนนะคะ
ทั้งในอินสตาแกรมแล้วก็ในแฟนเพจ เฟซบุ๊ก มีรายงานข่าวก่อนหน้านี้นะคะ
แจ้งว่านางสาวกฤตรสถูกถอดหุ้นแล้วก็ถูกเลิกจ้างจากบริษัทเครื่องสำอางจนเกิดอาการเครียดค่ะ
ต้องกินยาเป็นประจำ ส่วนผู้เสียหายลูกสาวของคนขับแท็กซี่เนี่ยที่ถูกชนยุบไปทั้งคันนะคะ
ก็โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก อัปเดตอาการของคุณพ่อว่าขณะนี้ปลอดภัยแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
โดยผลการเอ็กซเรย์ทั้งหมดปกติดีนะคะ เหลือเพียงพักฟื้นร่างกายจากอาการบาดเจ็บที่หน้าอก
กับการรักษาความดันซึ่งก็มีผลทำให้หน้ามืดค่ะ
ส่วนความเคลื่อนไหวบนโลกออนไลน์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของน้ำส้มโซมี่นะคะ
ก็มีแฟนคลับผู้ติดตามมาให้กำลังใจเธอเป็นจำนวนมาก

จากแฟนคลับส่วนใหญ่เชื่อว่าสาเหตุเกิดจากปัญหาสะสมทางด้านความเครียด
แล้วก็ขอให้สภาพจิตใจกลับมาเหมือนเดิมในเร็ววันนะคะ
ในขณะที่บางส่วนเนี่ยก็ขอให้น้ำส้มโซมี่รับผิดชอบต่อความเสียหายของทรัพย์สินแล้วก็ผู้บาดเจ็บในเหตุการณ์นี้ด้วยค่ะ